ไปต่อกันที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย

แถลงข่าวเปิดตัวสถาบันสอนฟุตบอล
เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจในทฤษฎีและแนวคิดฟุตบอล

ด้วยการสอนที่สามารถเข้าถึงทุกเพศทุกวัย
สามารถนำไปประกอบการเล่นและการสอนฟุตบอลอย่างมีระบบครับ
ก็เนื่องจากเคยมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการทำวิทยานิพนธ์

จากประสบการณ์ที่คลุกคลีกับระบบการเรียนการสอนฟุตบอล

สิ่งที่จะต้องเรียนไม่ใช่แค่ฟุตบอลในสนามครับ
ที่จะทำให้การเล่นฟุตบอลมีประสิทธิภาพมากขึ้น
การเรียนการสอนจะแบ่งเป็น ยี่สิบห้า บทเรียน
จะปล่อยออกมาสัปดาห์ละหนึ่งบทเรียนครับ
ซึ่งคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถไปสมัครกันได้ครับ
ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ของมูลนิธิซิโก้ฟาวเดชั่นครับ